นี้ผมจะพาไปดูกีฬาพื้นบ้านที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ผมนำมาครับคุณผู้ชม
ส่วนจะสนุกจะฮาจะคุยจะมันขนาดไหน

ตลอดข่าววันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูสีสันการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน
จะมีการแข่งขันอะไรบ้างนั้นและจะสนุกสุดขีดขนาดไหน

ที่แรกมากันที่จังหวัดสระบุรี
ไปดูการแข่งขันหาบกล้าดำนากันครับ

หอบกล้า เหนื่อยแทนเลย
และนี่ก็คือสีสันการแข่งขันหาบกล้ามาราทอน
และการแข่งขันดำนาที่จัดขึ้นภายในงานกิจกรรม
ลงแขกดำนาอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี

ที่อำเภอหนองแสงจังหวัดสระบุรี
จัดขึ้นเพื่อสืบสารวัฒนธรรมวิถีชาวบ้าน
เกี่ยวกับการดำนาแบบโบราณของไทย
ซึ่งการแข่งขันนี้ผู้เข้าแข่งขันแต่ละคน
จะต้องวิ่งหาบกล้าข้าวคนละยี่สิบสี่มัด
หากใครวิ่งไปถึงเส้นชัยก่อนก็จะเป็นผู้ชนะ
และการแข่งขันนี้ถือเป็นการสร้างสีสัน
สร้างรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ
ไปต่อกันที่การแข่งขันปิ้งข้าวโป่งหรือข้าวเกลียบว่าว
ที่จังหวัดมหาสารคามกัน
ซึ่งลีลาการปิ้งแต่ละคนนั้น

โอ้โห ม่วนคักม่วนแน่
แต่ละคนใส่ลีลากันไม่ยั้ง
นี่เป็นบรรยากาศการแข่งขันโชว์ลีลา

เกลียบว่าวหรือข้าวโป่งในงานกาชาติและงานมหากรรม
มหาสารคามเมืองผลิตสินค้าดีก้าวสู่สากล
ในการแข่งขันนี้มีผู้เข้าร่วมทั้งหมดสิบสามอำเภอ
ทีมละสามคนแต่ละคนก็โชว์ลีลากันอย่างเต็มที่
สนุกสุดเหวี่ยงไม่มีใครยอมใคร
บางคนถึงกลับไปนอนเต้นกับพื้น
แบบว่าข้าวเกลียบช่างมันขอลีลาปังไว้ก่อน
ว่าซ่าน
โดยในเกณฑ์การตัดสินของการแข่งขันนี้
แผ่นข้าวเกลียบจะต้องเรียบร้อยสุกเสมอกัน
สีสันสวยงามและแผ่นขยายใหญ่ที่สุดจ้า
และการแข่งขันสุดท้ายบอกเลยว่าสู้ชีวิตสุด
เป็นการแข่งขันกินข้าวหลามที่จังหวัดสุรินทร์
เห็นชาวบ้านผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนกินข้าวหลามแล้ว
โอ้ย จุกแทนเลย
และนี่คือการแข่งขันกินข้าวหลามภายในงานมหากรรมของดี
วิถีเมืองแก่จัดขึ้นโดยเทศบาลตำบลเมืองแก่
อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์
กิจกรรมนี้จัดขึ้นก็เพราะทางตำบลเมืองแก่
มีข้าวหลามบ้านท่าศิลาเป็นสินค้าโอท็อปขึ้น
ชื่อเป็นข้าวหลามสูตรโบราณดั้งเดิม
ส่วนการแข่งขันนั้นจะมีตัวแทนหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้าน
เข้าร่วมแข่งขันจำนวน สิบเก้า คน

ถ้าใครกินข้าวหลามจำนวนห้ากระบอกหมดก่อน

เรียกได้ว่าแต่ละการแข่งขันที่เรารวบรวมมานั้น
สนุกสนานและบันเทิงเริงใจสุดไปเลยจ้า

คุณใบตองทั้งสนุกทั้งอร่อยเลยใช่ไหมฮะ
น้องใบตอง
จูด้งเขาถามว่าอร่อยแล้วก็สนุกไหม

นี่คุณเขาแข่งกินข้าวเกลียบว่าวกันเหรอคุณ?
ก็เขาทำเสร็จแล้วไม่มีคนกิน

ไม่ใช่ทุเรียน สุกแล้วเขาเผามาแล้ว

ขอบคุณจูด้งฮะ ขอบคุณครับ
น่ารักจริง